เพราะว่าน้ำท่วมก็ยังหนักจริงนะคะในหลายพื้นที่

มีผู้ชายคนนึงค่ะไปดูน้ำหลาก
แล้วชาวบ้านเนี่ยจับปลาจะไปช่วย

ปรากฏว่าคนไปไปช่วยเขาจับปลาเนี่ย
ลื่นถลายไปกับสายน้ำแล้วก็ไปติดอยู่กับต้นไม้

ไม่ต้องต่อ

นี่คือหน่วยกู้ภัยวังกรูดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ที่ตกน้ำแล้วหมดแรงลอย

ที่บริเวณถนนเลี่ยงเมืองสตึกชุมพลบุรี

ชาวบ้านมามุงดูมาคอยลุ้นให้คนที่ติดอยู่

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
กู้ภัยต้องโรยเชือกไปให้ทีมเนี่ยค่ะ

คือดึงทวนกระแสน้ำนะ

ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงค่ะ สุดท้ายช่วยได้อย่างปลอดภัยโอ้โหคนที่ไปลุ้นก็โล่งใจรีบนำตัวผู้ชายคนนี้ส่งโรงพยาบาลเพราะเขาหมดสติสำลักน้ำนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสวัสกรอายุสามสิบสามปี

อายุห้าสิบเอ็ดบอกว่ากำลังหวั่นแหอยู่

แล้วบอกจะช่วยขอช่วยดึงแห่ได้ไหม

พยายามจะโยนเชือกให้แต่ไม่โดน

เกาะต้นไม้กลางน้ำเขาก็ไปเกาะ

เพื่อนของผู้ประสบเหตุนะคะชื่อว่านายสมัย
ก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเป็นวันหยุด

เพราะก็ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยคล่องก็กลัว

โอ้โหยังนึกอยู่เลยว่าถ้าไม่ไปเกาะต้นไม้

คงไหลไปนู่นแม่น้ำมูลนะคะ